เจาะแจ๊ริมจอ พูดก็พูดนะ ช่วงเนี้ยพี่หนุ่ยเชิญยิ้ม
แกปล่อยลุคดูเซอร์เซอร์สังเกตได้จากทรงผมนั่นแหละเป็นเหตุหูยแยงตาตลอดตลอด
เอะอะสะบัดสะบัดสะบัดเว้ยเห็นแล้วมันขัดใจเจ้อยากจะตัดฉับฉับฉับฉับฉับเข้าให้
งานเนี้ยคุณมะระเมียอย่างพี่ตั๊กทนไม่ไหวต้องจัดการดูแลให้มันเรียบร้อยสักหน่อย
นี่จะทำอะไร เพื่อ ผม หาว่าไม่ดูแล ดูแลอยู่ไงกำลังดูแล ฮะ ดูแลดูเหมือนเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย

อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นไงล่ะ ไม่ตัดก็มัดไปเลยสิคะเออสองจุกเก๋ๆสิ้นแล้วความเท่ความคูล
ดูก็รู้ว่าหนูเกียมไปโรงเรียนใช่ไหมคะเด็กชายเมธา
ว่าก็ว่านะเอ็นดูเหลือเกินคู่นี้

ก็มีแต่รอยยิ้มและเสียงฮา